คดีเรื่องสุดท้ายของอินโดนีเซียในรายงานเมื่อสักครู่นั้น
สิ่งที่ทำให้สารคดีเรื่องนี้น่าสนใจ
นอกจากจะเกิดขึ้นในชาติอาเซียน
และก็การสังหารหมู่คนที่เห็นต่างแล้วนะครับ
จุดที่สำคัญที่สุดที่เหมือนกันของเหตุการณ์นี้

ผู้ที่ลงมือกระทำไม่ได้ถูกลงโทษ
พวกเขาไม่ได้คิดว่าทำอะไรผิด

ก็ยากที่เราจะเลี่ยงโศกนาฏกรรมในแบบเดียวกัน
ที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต ติดตามเรื่องนี้ได้
ความโหดร้ายจากการกวาดล้างคอมมิวนิสต์ในอินโดนีเซีย
ช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้า
จนมีการประเมินว่าทำให้มีชาวอินโดนีเซีย
เสียชีวิตมากถึง สองล้านห้าแสน คน
ภาพยนตร์สารคดีชื่อดังโดยโจชัว ออปเพนไฮเมอร์
ซึ่งนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ใครอื่น
ส่วนใหญ่คือผู้ที่เคยก่อเหตุสังหารผู้เห็นต่าง
ด้วยมือของพวกเขาเอง
เช่นนายอันวาคองโกที่กำลังแสดงในฉากถูกทารุณคนนี้

ที่เคยได้รับสิทธิ์ฆ่าผู้ที่สงสัยว่า
มีแนวคิดเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อน
และการใช้มีดเชื่อดคอแบบในภาพ
ก็เป็นหนึ่งในวิธีสังหารอันโหดเยี่ยม
อกจากการใช้มีดเสียบก้นทะลุถึงคอหอย
เอารถทับ รวมถึงการบั่นคอเหยื่อด้วยลวด
หรืออย่างผู้ร่วมขบวนการอีกคนที่เปิดเผยในภาพยนตร์ว่า
เขาฆ่าแฟนสาวและพ่อของเธออย่างเลือดเย็น
เพราะพวกเขาเป็นคนจีน
ผู้สร้างหลอกพวกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์
ก่อนที่จะตลบหลังพลิกการนำเสนอ
เพื่อเปิดโปรงความหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซีย

แม้จะเกิดความไม่พอใจตามมา

ทำไมพวกเขาถึงฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น
และยังภาคภูมิใจในการกระทำที่ปัจจุบันหลายฝ่ายมองว่า
ไม่ต่างจากการเป็นอาทยากรรมสงคราม
ปัจจัยสำคัญคงหนีไม่พ้นการให้ใบอนุญาตข้าม
ผู้ที่มีความเห็นต่างของรัฐบาลอินโดนีเซียในขณะนั้น

เป็นการกระทำที่ถูกต้องและเป็นการทำเพื่อชาติ
แม้กระทั่งในปัจจุบันพลอากาศเอกโจโคสุยันโต
อดีตรัฐมนตรีประสานงานด้านการเมือง
กฎหมายและความมั่นคงก็ยังออกมาย้ำว่า
อินโดนีเซียไม่มีทางจะเป็นอย่างทุกวันนี้
หากไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในอดีต
ขณะที่คำตอบส่วนหนึ่งก็ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
แม้ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ได้รับรางวัลออสการ์
จากการเสนอชื่อเข้าชิงเมื่อปี สองพัน
แต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมและรางวัลทรงคุณค่า

เทคนิคการถ่ายทำที่ถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสม
ในการหลอกให้คนกลุ่มนี้มาเป็นตัวแสดง
โดยไม่เปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริง
แน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ฉายในอินโดนีเซีย
และผู้สร้างก็ไม่สามารถเดินทางไปยังอินโดนีเซียได้
แต่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอินโดนีเซีย
หากอยากให้อินโดนีเซียเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริง
ชาวอินโดนีเซียไม่เพียงจำเป็นที่จะต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้น
แต่ทุกคนต้องรับรู้เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น
ผ่านการบรรจุลงในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน